ดิฉันพามาดูฟุตบอลสนามนี้บ้างค่ะโอ้โหเห็นใจเด็กนักเรียนที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนนี้จริงๆค่ะ
ขโมยอะไรไม่ขโมยขโมยสตัส ขโมยคือขโมยสตั๊ดที่เขาจะใช้ใส่ในการแข่งฟุตบอล
คุณผู้ชมคงจะได้เห็นข่าวกันไปบ้างแล้วนะคะ นักกีฬาของโรงเรียนคอนสวรรค์รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีจะไปแข่งกีฬาโซนหุบเขารอบจังหวัดที่โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนะคะ นะ
เขาแข่งเสร็จจะไปแข่งต่อที่สนามฟุตบอลวิทยาลัยพละศึกษามาที่รถไม่เจอสตั๊ดนะคะ
โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์กุญแจมอเตอร์ไซค์โดนเอาไปหมดเลย โอ้โห
ของนักกีฬาสิบสามคนไม่เหลือเลยค่ะเนี่ยค่ะแข่งต่อไม่ได้สิคะ
อุปกรณ์ไม่มีก็ถูกปรับแพ้ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายโอ้โห
คือคือด้วยนักกีฬาซ้อมมาก็อยากจะแข่งถูกไหมคะนี่คือน่าเห็นใจมาก
มันเข้าใจได้แต่แพ้เพราะไม่มีอุปกรณ์ไปแข่ง ยังไม่ได้แข่งเลยแล้วนี่ยังต้องตามอีกว่า
ทรัพย์สินโดนเอาไปไหน เนี่ยค่ะวันนี้ค่ะตำรวจไปดูกล้องวงจรปิด ฮะ
เห็นนะคะนี่คุณผู้ชมภาพทางขวามือหลักฐานมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
คนร้ายขับรถเก่งโตโยต้าหมายเลขทะเบียนชัดเลย
สี่กไก่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
ลักษณะถอยไปเทียบข้างรถกระบะอีซูซูที่เป็นรถเก็บอุปกรณ์กีฬาค่ะ
แล้วก็เปิดประตูท้ายรถกระบะเอาของท้ายรถมาใส่รถตัวเอง
แล้วก็ขับหลบหนีไปโอ้โหภาพชัดเลยเนี่ยค่ะ
ทางภูมิกับสพเมืองชายภูมิบอกว่าพอจะรู้แล้วนะคะ
ว่าใครเป็นคนทำ คนที่ทำคนนี้เพิ่งจะพ้นโทษมาประมาณสองเดือน
ถ้ารู้ขนาดนั้นแล้วขโมยรถเก่งคันนี้มาก่อเหตุ
คันนี้เป็นรถของชาวบ้านที่เคยใช้เป็นรถแท็กซี่
เอารถเขาไปขับตะเวนขโมยของตามจังหวัดต่าง
แล้วก็มาเนี่ยคือครั้งล่าสุดที่ทำกำลังรวบรวมหลักฐาน
เตรียมออกหมายจับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ
คือรถคันนี้เป็นรถเดิมเป็นรถแท็กซี่ จากนั้นพอปลดป้ายเสร็จ
ก็โอนมาเป็นมาจดทะเบียนเป็นรถส่วนบุคคล
จดทะเบียนเป็นรถส่วนบุคคลคนแรกคนที่สองคนที่สาม
เราไล่เช็คมาแต่รู้สึกว่าการขายของของของเจ้าของเขาเนี่ย
เจ้าของล่าสุดอยู่ที่สิงห์บุรี แล้วปรากฏว่ามีการแจ้งหายด้วย
เจ้าของเจ้าของไปแจ้งหายที่สิงห์บุรีที่สพเมืองสิงห์บุรี
เมื่อเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาหกสี่ อ่าเรื่องนี้ในส่วนคดีความก็
ขอให้ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วนะคะเพราะจริงก็ทำมาหลายครั้งหลายคดีแล้วนะคะ
แต่ว่าในส่วนของนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนคอนสวรรค์เนี่ย
ก็ให้กำลังใจน้องแข่งไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์
แล้วถูกปรับแพ้ตกรอบนะคะ
ล่าสุดก็มีรายงานบอกภาคเอกชนประสานมากับทางโรงเรียนแล้วนะคะ
จะช่วยเหลือเรื่องรองเท้าสตั๊ดสิบสามคู่ที่ถูกขโมยไป

แต่เขายังไม่เปิดเผยนะ ขอไม่เปิดเผยนาม อ่า
แล้วทางโรงเรียนก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะรับความช่วยเหลือดีหรือเปล่า
เอาเถอะเอาเถอะ รองเท้าสตั๊ดเดี๋ยวนี้คู่หนึ่งไม่ใช่ถูกนะครับคุณผู้ชม
อยากให้กำลังใจน้องนะคะ
ครับแม่ขโมยสตั๊ดซะได้เครื่องมือทำมาหากินเอาลง